คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะตอนนี้สังคมออนไลน์เขาแชร์กัน
เขากำลังให้ความสนใจเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ
อยู่ดีดีก็ขโมยรถเมย์จากที่ท่าจอดรถแล้วก็ขับออกไปเลย
ขโมยรถเมย์ ใช่สายเจ็ดไปเดียวเลยเนี่ย ขโมยรถเมย์เหรอ
ดูคลิปนี้ค่ะเขาแชร์กันอยู่ เนี่ยนะคะเดี๋ยวคอยดูนะคะ
ผู้ชายใส่เสื้อสีน้ำเงินคนนี้ คนก็ช่วยกันจับอะค่ะ
เพราะอยู่ดีก็ขึ้นไปบนรถเมย์สายเจ็ดเขาจอดอยู่ที่ท่าปล่อยรถนะ
ในซอยเรียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้ซอยหนึ่งน้องแข็มกรุงเทพครับ
แล้วก็ขับรถออกไป ขึ้นไปปุ๊บขับออกไปเลย แล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาปุ๊บไม่คืนพวงมาลัยเลี้ยวแล้วเลี้ยวเลยอะ
หักขวาแล้วขวาเลยไม่หักกลับพุ่งไปชนบ้านคนอื่นเนี่ยรั้วบ้านเนี่ยค่ะ
ถ้าคนไม่เคยขับรถเมย์แล้วไปทำแบบนี้เนี่ยจะหักกลับไหวหรือเปล่า
มันไม่ง่ายไงรถเมย์เนี่ยกระจกหน้ากันชนไฟขวาเนี่ยพังนะ
รั้วบ้านก็ปูนแตกร่อนออกมาค่ะเนี่ยคนก็ไปช่วยจับเอาไว้ผู้ชายคนนี้
ของเรานะคะไปที่จุดเกิดเหตุนะคะที่บริเวณกำแพงบ้านที่ถูกรถเมย์ชนเนี่ย
ยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่เยอะเลยอะค่ะคุณระวีการก็เลยไปถามคนแถวนั้นนะ
ก็ไปเจอกับคนที่โพสต์เฟซบุ๊คพอดี คนที่โพสต์เรื่องนี้ ครับ
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยช่วงประมาณสี่โมงเย็น
ก็นั่งขายของอยู่ดีรถเมคันนี้ขับออกมาแล้วก็เบรกกระทันหัน
เขาก็เลยหันไปมองคนขับรถอ้าวไม่ใช่คนขับรถจริงจริงนี่
เพราะว่าไม่ใส่เครื่องแบบไงไม่ใส่เครื่องแบบของขอสมกครับ
แล้วรถก็หักเลี้ยวขวาไปแล้วก็พุ่งไปชนแบบนี้ค่ะ
ก็รถเมย์เขาก็ขับออกมาปกติไม่มีอะไรผิดสังเกตแต่ผิดสังเกตตรงที่
ออกมาถึงปากซอยปุ๊บเบรกเบรกจนเครื่องดับแล้วก็
เราก็ไม่ได้เอกใจอะไรเขาก็สตาร์ทเขาก็ออกไปต่อ
แล้วก็พอเลี้ยวไปมันก็ตูมแล้วก็ออกไปดูอ้าวรถชน
วันนี้เห็นเขาวิ่งมาแล้วเสร็จบอกว่ารถขโมยมารถขโมยมา
แล้วก็รีบวิ่งขึ้นไปจะขึ้นรถมันก็ขึ้นไม่ได้
เพราะรถประตูมันล็อกอยู่แต่มองไปเห็นคนข้างใน
คนข้างในก็เตรียมข้าวของที่มันอยู่บนรถที่ของคนขับ
สะพายเตรียมที่จะหนีแต่ตอนนี้หนีไม่ได้ประตูเปิดไม่ได้
ตอนนี้คนเขาวิ่งตามมาทันพอดีก็เปิดประตูขึ้นไปก็พากันล็อกเลย
คือขึ้นไปก็นู้นก็จะดิ้นหนีนี่ก็ขึ้นไปแบบชุลมุนอะ
ต่างคนต่างล็อกไอ้นั่นก็ไม่ยอมอันนี้แรงเยอะ
แล้วก็ล็อกคอแบบเห็นล็อกคอก็ล็อกคอล็อกคอก็ยังดิ้นอยู่อะไรอย่างนี้
จนดิ้นจนกันเกือบจะหมดแรงกันทั้งคนจับทั้งคนดิ้นอะไรอย่างนี้
ดูจากรูปการณ์แล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเมาเมาแล้วก็
เรามีเห็นเห็นมีกลิ่นเหล้าแต่รู้แหละว่าเมา
แต่พอเราดูจากสายตาเขาอะไรนี้ก็น่าจะเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
อันนี้ของเราเห็นเหตุการณ์เราคาดการณ์นะแต่เรื่องจริงเป็นยังไงเราไม่รู้
เนี่ยคนเห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังแบบนี้
แล้วก็คลิปที่แชร์กันอยู่ก็เป็นวินมอเตอร์ไซค์

ก็คนแถวนั้นเขาบอกว่าไม่เคยเห็นนะผู้ชายคนนี้
อาจจะไม่ใช่คนแถวนั้นไม่ใช่คนในพื้นที่อะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามนายท่านะฮะ
นายท่าที่ดูแลรถเมย์ขอสมกสายเจ็ด
สายเจ็ดนี้วิ่งคลองขวางหัวลำโพงนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุพนักงานขับรถเมคันนี้เนี่ย
ก็ขับรถมาจอดในจุดจอดรถนะครับ
ระหว่างที่พนักงานขับรถทุกคันกำลังทำธุระส่วนตัวกันอยู่
ทุกคนก็ได้ยินเสียงเร่งเครื่องยนต์
แล้วรถเมคันเกิดเหตุก็ขับออกไปนะครับ
ถึงรู้กันว่าอ้าวมีคนอื่นมาแอบขึ้นไปบนรถเมย์แล้วก็ขับออกไปนะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่ออกมาบอกว่าคนขับรถเมย์ลืมกุญแจไว้ภายในรถ
ทางนายท่าชี้แจงว่ารถโดยสารประจำทางรุ่นนี้
ถูกออกแบบกุญแจรถชนิดที่ไม่สามารถดึงออกมาจากตัวรถได้นะฮะ
อันนี้ในท่าท่านบอกมานะครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยถามว่าจะต้องดำเนินคดีอะไรยังไง
แล้วตกลงคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเมาไหมเขาเป็นยังไงนะคะที่ไปก่อเหตุนี้เนี่ย
ร้อยตำรวจโทนิธิวิทย์สัตธนชัยพัฒน์รองสารวัตรสนหนองแขม
เขาลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

คนที่ขโมยรถรถเมย์สายเจ็ดเนี่ยค่ะ
อายุสามสิบเจ็ดเขาเป็นใบ้อะค่ะ
เขาพูดไม่ได้สื่อสารไม่ได้นะคะ

เป็นเหมือนคนป่วยพิการตั้งแต่กำเนิดนะคะ
แต่ว่าเขาเขียนชื่อนามสกุลของเขาได้นะ

เพราะเหมือนกับว่าเขาเป็นลักษณะของผู้ป่วยผู้พิการนะคะ
ของผู้ชายคนนี้ก็มาแสดงตัวแล้วนะคะ
มารับผิดชอบค่าเสียหายให้กับเจ้าของบ้าน

ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของการเจรจาชดใช้ค่าเสียหายนะคะ
นักข่าวของเราคุณระวีการให้ข้อมูลเพิ่มมาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
คือคนขับรถเมย์คนอื่นนะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเคยเห็นผู้ชายคนนี้บ่อย
แถวท่ารถแล้วส่วนใหญ่ขึ้นรถเมย
แล้วก็จะไปลงสุดสายที่คลองขวางเป็นประจำ
แล้วผู้ชายคนนี้ชอบทำท่าเหมือนขับรถเมย์
คือนั่งเฉยแต่ทำท่าเหมือนขับรถเมย์ทำท่าเหมือนเข้าเกียร์
ทำท่าอยู่แบบนี้บ่อยเพราะคนสงสัยไงว่า
ถ้าเขาเป็นใบ้เขาเป็นผู้พิการตั้งแต่กำเนิด

คนขับรถเมย์แถวนั้นก็เลยบอกว่าเขาอาจจะเห็นบ่อย
ขึ้นรถเมย์บ่อยชอบทำท่าเหมือนขับรถเมย์ก็เลยขับดู
แล้วก็พอเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวเลยหักกลับไม่ได้

แล้วตามรายงานข่าวบอกว่าเจ้าของบ้านไม่ติดใจเอาความอะไรนะคะ
เพราะว่าเห็นว่าเป็นคนพิการเป็นคนไม่ปกติ

แต่ถ้าผู้เสียหายอย่างรถเมย์ที่เขาพังเสียหายอย่างนี้

ใช่ญาตินี้บอกว่าเจรจาอยู่กับทางขอสมกร
เพราะฉะนั้นท่านต้องดูแลนะ
แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากแต่ว่า
การที่คนขับรถคนแถวนั้นบอกว่าโอ้โหเห็นมาประจำเลยอย่างนี้
คือท่านก็ต้องดูแลว่าอย่าปล่อยเข้าไปไหนตามลำพัง
เพราะถ้าหากว่าอยู่ดีขึ้นไปขับขับไม่ได้ขับไม่เป็น
ไปชนคนไปเกิดเหตุร้ายขึ้นแบบนี้มันจะยิ่งแย่